ข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทค่ะครีมเทียมของเนสเล่ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
เมื่อวานนี้พี่ป๋องและคุณแจ็คเล็กผ่านมาได้ถึงข้อที่สามแต่ความแมนแมนท้าทายกันทำให้พี่แจ็คเล็กต้องโดนลงโทษ
พี่กล้าท้าทายกับเป๊กไหม พี่ป๋องชอบอันไหนคะ พี่ชอบอันนี้ กล้า ผมชอบอันนี้ครับ
พี่แจ็คเล็กชอบอันนี้ ถ้าออกมาคนใดคนหนึ่งผิดต้องโดนลงโทษ โอเคไหม อะจริงๆผมชอบอันนู้น ได้ โอเค ได้
ถ้าราคาถูกกว่าแปดสิบบาทค่ะพี่ป๋องพี่แจ็คเล็กได้อยู่ต่อค่ะ
ราคาอยู่ที่ หกสิบเก้า

นี่จ้ะ อันนี้ก็ครีมเทียมเหมือนกัน
แจ็คเล็กจะต้องโดนลงโทษแต่เหมือนแก๊งป่วนจะสนุกกับการลงโทษพี่ป๋องมากกว่าครับ
จะเป็นยังไงไปดูกันต่อเลย
ผมอยากเห็นพี่น้องฆ่ากันเอง

อะไรนะ อ๋อเหรอ เอาพี่ดีกว่า อาจารย์เนี่ยอาจารย์อย่าจับอย่างนั้นนี่อย่าไปจับอย่างนั้น

รีบพูดเบาๆเดี๋ยวแจ็คได้ยิน ร้อง
ล็อกเนี่ยล็อกล็อกแขนข้างนึง
เอาหน้า เอาหน้าลง เอาหน้าลงไปเอาหน้าลงไป ดิแน่น เลยอะ เอาหน้าลงไป

พี่แจ๊คเขาก็จะได้รับความเจ็บปวด

เล่นเซอร์ไว้เล่นแนวเซอร์ พี่อย่าเล่น โอ้พี่อย่าเล่นเยอะ หายใจ
เขามีงานต่อเขา มีงานต่อ เขามีงานต่อ ไม่ไหวไม่ไหว แล้วไงอะ เอ้ยมันต้องเอารางวัลอะเออผมมีงานต่อด้วย

ตั้งแต่ลูกโตนี่เอาทุกอย่างแล้วเรา
ไม่โดนอะ ไม่ มี งานต่อเอออะไรเขามี งานต่อ

ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะ

โดราเอมอน อ้าว

ตอนนี้มีเงินสะสมแล้ว แปดพัน บาท
ดูสิดีใจจนหน้าขาวผ่องเป็นยองใยเลยอะ

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
เอาละค่ะพี่ป๋องมาแล้วค่ะอันนี้เป็นผงปรุงรสค่ะพี่ บอกได้เลยว่าแต่ละรสชาตินั้นแตกต่าง ครับ เหรอ
อะไร พี่เอง พี่เองเบกกี้ พี่ป๋องเอง พี่ป๋อง เออพี่ป๋องเอง เอาค่ะ ใครคะเนี่ยอ๋อ ตกใจหมด
อันแรกค่ะพี่ผงพะโล้จากโลโบค่ะพี่ผงพะโล้ที่ช่วยให้อาหารของคุณอร่อยอย่างง่ายดาย
อันที่สองนี้ค่ะผงปรุงข้าวผัดโลโบค่ะให้เมนูข้าวผัดของคุณหอมอร่อยประหยัดเวลา
แบบที่สามค่ะน้ำพริกแกงเผ็ดโลโบค่ะทั้งสามแบบเป็นเครื่องปรุงจากโลโบค่ะ
พี่คะปกติทำกับข้าวทานกันไหมคะ

ใช่ใช่เปิดไหว้สัม จะมาเปิดไหว้สัมภเวสีหรือไงล่ะ อ๋อ
แต่ว่าเห็นเขาบอกที่จอดรถสะดวกสบายเลย

ส่วนใหญ่จอดก็เอาไว้แบบว่าขึ้นแท็กซี่แล้วไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง ใช่ใช่

เขาเป็นใครฮะ เอกกี้ไง
แต่หนูชอบสโลแกนร้านพี่นะ
ร้านพี่ดีมากหนูเคยแวะไปเห็นเตียนเขียนติดหน้าร้าน

ใช่ถ้าวันไหนแบบอยากแบบท้องเสียอยากถ่ายท้อง

ถูกต้อง

เพิ่งรู้เหรอเนี่ย นึกว่าชม
นี่ขนาดหน้าขาวยังดูออกเลยว่าเครียด

ผงปรุงรสโลโบทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด
ก หนูแม่เรียกไปอาบน้ำลูก ครับผม

พี่ป๋องเป็น ผงปรุงรสเฉยๆนะครับ

เพราะว่ามองว่าผงพริกแกงก็ดี
ผงพะโล้ก็ดีเนี่ยมัน น่าจะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน ค่ะ ค่ะ

แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ทำออกมาเพื่อเป็นน้ำพริกใช่ไหม

ครับ อันนี้ก็เป็นพะโล้เป็นต้มเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้น่าจะถูกที่สุดค่ะ
ผง ข้าวผัด เพราะว่า ผมว่าผง ขั้นตอนมันง่าย ขั้นตอนมัน ง่าย ขั้นตอนมันง่ายในการในการ ทำอะไร
ก็เทลงไปเพื่อปรุงรสเท่านั้นเอง ค่ะ ใช่คือเรานึกถึงวิธีการทำเนาะ นะครับ
พี่ชอบอันไหนพี่คิดว่าอันไหนถูกที่สุด ผมชอบอันนี้
คือจริงๆก็ตอนแรกเลยผมก็คิดว่าเป็นอันนี้

เอาอีกแล้วพี่แจ๊คเล้งนี่เขาไม่เข็ดนะ

คราวที่มันโดนไงโดนไอ้บอลจับล็อกปั๊บ

จัดการไปสักที

ยังไม่เห็นใช่ไหมวะว่าหน้าลูกพี่ค่ะ
คือผมแค่ลองลองคิดดูก็

ไงพี่ผม เปลี่ยนแล้วไง ไอ้นี่นี่ มันไม่ได้กลัวเกรงอิทธิพลอะไรเลย

นอกรอบคุณแจ็คเล็กคิดว่าอันนั้น อันนี้ฮะ
พริกแกงพี่ป๋องคิดว่าอันนี้

โดนลงโทษนะฮะ โอ้แต่มันมันมันแรงไปหรือเปล่า เสียงหัวเราะของลูกพี่ทำไมมัน
แฝงด้วยความเจ็บปวดลูกพี่ ต้องให้เด็กมันดู ไอ้นี่มันแบบไอ้เด็กเมื่อวันซืน แล้วในเกมล่ะฮะพี่จะใช้ตัวช่วยไหม ต้องใช้อะพี่ผมว่า ผมใช้ไปเลยเพราะมันมัน แล้วแต่

อยู่คือตอบได้สองครั้งพี่จะตอบตัวไหนกับตัวไหนคะ ผมก็เลือกตัวนี้
บาท โอเคนะ โอเคนะ ก็ไม่แพงนะ เวละ และ น้ำพริกแกง
จากโลโบราคาอยู่ที่สิบหกบาท โอ้ย โชคดีว่ะ โชค ดีว่ะ คือโชคดีที่ฮ่าฮ่าฮ่า เออแต่ก็ยังไม่ถูกสุด ดิใช่ไหมมีอัน นู้นอีกอะโชคดี เหรอ

แต่หวังว่าพี่จะโดนแล้วพี่จะได้เงินด้วยนะ
ที่ ของ เฮ้ยอันนั้นก็มีสิทธิ์ถูก
ที่ แพงกว่าดิ แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า

ผงพะโล้โลโบราคาอยู่ที่ แพงกว่า แพงกว่า เท่าไหร่เท่าไหร่แปด แปด แปด แปด ยี่สิบแปดบาท
และราคาที่ถูกสุดนะคะ
คือน้ำพริกแกงเผ็ด เย้ โอเค โอเค

เพราะว่าข้อนี้พี่มีเงินสะสมแล้ว

ไม่ไม่ลืมเลย โอ้โห

ใช่ใช่ใช่ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กัน เออทั้งคู่เลยอะ
เนี่ยไปเที่ยวไหนกันมาบ้างไหน หน้าตาดูกังวลแล้ว

ไม่นะถ้าคุณไม่ขำเขาไม่สงสัยหรอก

มีแบบพลาดแบบดื่มน้ำร่วมสาบานมีไหมพี่?
ไม่มีครับมีแต่มีแต่
ดำน้ำเพื่อสาบาน เฮ้ยก็จะรู้ไหมวะ

เออ พี่ มันคืออะไรอะบอกสิ

แฟนแบบจับได้แล้วต้องซื้อรถบีเอ็มให้อะไรพวกนี้

ทำตัวไม่ดีคนเนี้ย โอ้ทำตัวแบบเฮ้ย ทำไมอะ
ถ้าไม่หยุดพูดผมจะพูดเรื่องคุณ
แต่เขารักพี่ป๋องอะดูดิบทลงโทษไม่ร้ายแรง คืออะไรบท

ข้าวห่อสาหร่าย เอ้ย แค่นั้นเลยเหรอ

จืดผมกินจืดอยู่แล้ว อะเฮ้ย

ไอ้บอลมึงก็รู้นะ
ไอ้บอล ไอ้บอล โอ้ยไอ้บอลมึงบ้าปะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยไอ้ บอล โอ้โห โอ้โห คนดีจะสนิทกับมึงเหรอพี่ โอ้โห พี่บอลนี่ถึงตาย บอลนะ
อันนี้ถึง ตายนะฮะ พี่ป๋อง พี่พี่อยู่ในวงการกี่ปี มันขึ้นเลยนะ

พี่แจ็ครีบ ทำให้เขาดู ทำให้เขาดู นั่น ไง เฮ้ย เฮ้ยพี่ทำ เออ
ไม่ได้เว้ยบอล พี่ทำไม่ได้หรอกขอดูตัวอย่างหน่อยเว้ยอะไร
โชว์โชว์ โถแค่นี้จะเป็น เออ
เล่นให้เด็กมันดู พี่แจ๊ค เลยเด็กมันดูเออ

นี่ โอ้โห นี่อ่า จัด ไปจัด ไป ทำไม หน้าพี่ดูท้อ
เขาดูไม่ต้องมาโถ นี่ เอ้ยเฮ้ย

คุณผู้ชมดูทันไหมครับเรามาดูกันอีกรอบ
คุณบอลเอานิ้วปาดเอาวาซาบิออกไปนั่นไงครับ
เหลือแต่ซูชิเปล่าคุณแจ็คมองเห็นแล้วก็เลยรีบงับเข้าปาก
แหมทั้งสองคนนี้เนี่ยไม่รู้โกรธพี่ป๋องมาจากไหน
ทั้งหมดนี้มีคนเดียวที่ไม่รู้เรื่อง
ก็คือคนคนนี้นี่เองครับ
เป็นไงพี่แจ็คเล็กแจ็คเล็กขาเป็นไงพูดหน่อย

อ๋อ โอเค เอ้ยไม่มากไม่มาก ไม่มากไม่มาก โถเบาๆ

เท่ากัน เออเอาเท่ากันไม่ต้องเอามากกว่าเท่ากัน อืม

พี่แจ็คเนี่ยใครก็รู้นี่คือลูกน้องพี่ป๋องกำพล
แล้วถ้าพี่อ่อนกว่าเขามันไม่ ได้ นะ ทุเรศ มาก ผมบอกเลยที่พี่ทำไม่ได้พี่ ทุเรศมาก พี่ เป็นคนที่ไม่น่าเป็นผู้นำของคน จริงโอ้ ยอดนี่ไง
จริงหรอก พี่เป๊กกี้มึงเคยกินใช่ไหมมันขึ้นนี่เลยนะ พี่อันนี้

เมื่อกี้กินแล้วเป็นไง หวานพี่ เขากินไปแล้วเมื่อกี้ เออ
เคี้ยว เคี้ยว แนะนำให้รีบกลืน อย่าอมไว้ เป็นไง ไปไหนอะไปไหนไปไหนอะเขาเขาไม่ให้เข้า

เป็นไง

แต่ของพี่แจ็คเล็กอะอยู่ที่มือผมนะ
ไอ้โดนมึงนี่นะ ไอ้มึงนะ
ก่อนไปก่อนไปก่อน ขอโทษพี่แต่พี่ตลกอะโอ้เนี่ยแค่กินอาหารญี่ปุ่น
หาได้ขนาดนี้เลยพี่เอ้าเขาหัวเราะกัน
หมดพี่ ร้องไห้ทำไมอะ พี่ เขาหัวเราะกันหมดพี่ร้องไห้ทำไม ซาบซึ้งเหรอ พี่ได้ได้หาพี่ได้หา พี่ได้ พี่คนเดียวเลยนะ เจอพี่เจอ พี่ซาบซึ้งที่ได้รางวัลน่ะนะตะเกียนะไม่เอาสิเราต้องดี
ใจสิเราได้รางวัลตั้งเยอะเมื่อกี้เนี้ยผ่านข้อ

สมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอ้าวคำถามข้อต่อไปเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกอยู่ เย้
ทางด้านโน้นค่ะ หกโมงจ้า

ไอ้อัปลักษณ์ โอ้โห ไม่

ครั้งแรกที่ได้เจอหน้ากัน
และจะต้องกินข้าวด้วยกันสองต่อสอง

เคยทำอะไรให้นา ให้นาพูด เอาแล้ว

ผมผมนัดกันนะพูด
น้าไม่ให้เกียรติผม เพราะ น้าไม่คิดจะบอกให้ผมคิดโอ้ยเออขอโทษขอโทษ

ไม่ได้นะ น้ากับผมขาดกัน

ไอ้นี่ ค่ะโอ้โชว์แหวน โชว์แหวน มาอีกแล้ว

ที่นิ้วมือมีแหวนเพชรหลายกะลัด

ดูเข็มขัดประดับมุกวาวหนักหนา

คุณแจมือล็อกข้อหาลักข

โธ่ เออ โอ้ตัวนี้ดี
คนรวยชอบสนุกสนาน

ไอ้น้องอย่าปากดีกับพี่นะ อะไร

นี่พี่สามารถซื้อร้านทั้งหมดนี้แล้วไล่เองออกได้เลยนะ

อ้าวนี่ร้านน้องของเยอะดีนะแต่ว่า พี่คิดว่า มันยังคับแคบไปหน่อยอะ เออ อ๋อ

อุ้ย

เหมือนใจคิดจริงๆส่งปุ๊บมาปั๊บ คือ
คือพี่ไม่ค่อยถนัดที่จะอยู่อะไรคับแคบแบบนี้อะคือ

อึดอัดกันหมายถึงขี้มัน

พี่รวยใหญ่พื้นที่บ้านพี่ขนาดไหนฮะ

จะไปออกไปหาซื้อของกิน

ก็ว่าไป นี่ไง พี่คิด ไม่ทัน
ดีมาตลอด กูนึกแล้ว
พี่กำลังขับรถออกจากบ้านไปครับ เชื่อไหม สาม ครับ
วันแล้วยังไม่ถึงรั้วบ้านเลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้

คือรถไม่ติดไงรถมันดับเลยออกไปไม่ถึง

เข้าทาง คือสนามหญ้าพี่มันกว้าง

เดี๋ยวพวกเกทับซะหน้าหงายเลย

เบิร์ด คุยเลย บอกเข้าไปว่าเรารวยขนาดไหน

แล้วก็บอกได้เลยว่าประดับเพชรระยิบระยับจับตา

อ้าว
ไม่ใช่หมู่บ้านวิภาวดีอะไรเหรอสงสัย ตั้งแต่กล่อง สุ่ม โอ้ ย
แล้วที่พี่คุยไอ้ป่องแล้วป่องอะไรครับ อ้าว

เอาไว้เวลาหน้าหนาวไง

พี่นี่ต้องผิงทั้งตัว

โทษโทษ วิ่ง ตายแล้วเพิ่งเห็นทองพี่พระ เอ๊ะ อะไร

ท่าทางจะมีมุกพระเครื่องชุดใหญ่มาแน่
แต่จะฮาขนาดไหนช่วงหน้าครับ